คนรักกันเนี่ยเขารักเยอะ

เขาเบ็ดกันมาเลย กำลังคิดนะวิ่งรถแบบนี้

คุณผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่นี่เป็นเซอร์ไพรส์แรกนะคะ

แฟนคลับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโปรเจกต์แบบน่ารัก

จอดให้ถ่ายรูปมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
ยาวมาจนถึงวันนี้นะแล้ววันที่

ตึกแกรมมี่นั่นแหละก็จะเห็นแบบชัดเจน

แฟนคลับเขาก็จัดให้อีกหนึ่งเส้นทางของคน

จะวิ่งบริเวณหน้าห้างมาบุญคอง

ดูนางด้วยนะคะให้เห็นชัดกันไปเลย

อันนี้เรียกว่าชิ้นใหญ่ชิ้นโตเลยก็ว่าได้
เป็นจักรยานที่ทำมาจาก

เงินทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม ยังไงล่ะคันนี้

เขารู้ว่าตอนนี้หนุ่มกันเขาคลั่งคล้ายกัน

มูลค่ารวมแล้วจักรยานคันนี้

เจ้าของวันเกิดเขาก็ดีใจกันไปตามระเบียบนะจ๊ะ

อย่างที่บอกว่าปีนี้เขาอายุครบสามสิบเอ็ดปี
บริบูรณ์แล้วก็เลยขอไลฟ์ขอบคุณแฟน

ด้วยการร้องเพลงเพราะให้ฟังแน่นอนค่ะ
ไปฟังกันเลย จ้า ฟ้าแม่ไกลฉัน ยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม่ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยผู้ผาของฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉัน
คงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม น่ารักมากขอบคุณมากๆนะครับ

ร่วมกันทำโปรเจกต์วันเกิดนี้ให้ผมนะครับ

แล้วนะคะแต่ว่าแฟนคลับของหนุ่มกันเนี่ย

แต่เข้าใจเลยนะว่าทำไมคนรักกันเยอะ
เพราะว่าน้องกันเป็นคนที่เฟรนลี่มาก
กับแฟนคลับเพราะฉะนั้นแฟนคลับเขาเหนียวแน่นอยู่แล้วนะ

เดี๋ยวปีหน้าดูซิอาจจะเป็นรถบรรทุกก็ได้